มีข่าวล่าสุดเลยสิบหกนาทีที่แล้ว
พี่นวัดค่ะคุณนวัดอิสระไกรศีลนะคะ

แล้วก็พี่นวัดแจ้งไทม์ไลน์อย่างละเอียดเลยนะคะ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนจนถึงสองกรกฎาคม

ไปถ่ายรายการหลายรายการอยู่เหมือนกันค่ะ

นวัดก็แจ้งไทม์ไลน์แล้วก็ขอโทษทุกคนที่พบเจอ

พี่โน๊ตบอกว่าพยายามป้องกันตัวเต็มที่แล้วอะ
ก็พี่นวัดก็จะมีรายการของตัวเองด้วย
แล้วก็หลายรายการที่จะมีสินค้าของตัวเอง

ไปโปรโมทไปโฆษณานะฮะ

ที่ได้แจ้งเข้ามาว่าตอนนี้ติดโควิดสิบเก้านะครับ

พี่นวัดก็ไปถ่ายรายการกับคุณโกติด้วยนะคะ
จริงแล้วก่อนหน้านี้ ยี่สิบเก้า มิถุนายนไปตรวจมาแล้วผลเป็นลบ

ทีมของพี่นวัดในรายการของอาต๋อยใช่ไหมฮะ